ส่วนพี่ซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าผู้สอนฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็ได้ทำอีกหนึ่งบทบาทครับในวงการฟุตบอล
ด้วยการผลักดันเยาวชนไทยโดยเปิดโปรเจกต์ส่งเยาวชนไทยเรียนรู้ทักษะฟุตบอลนะครับ
จำนวนสิบทุนด้วยกันก็จะคัดเลือกเยาวชนในโรงเรียนต่างทั่วประเทศ
ในช่วงอายุ สิบถึงสิบแปด ปีในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
แล้วก็เดินทางไปที่อังกฤษนะครับเดือนตุลาคม
ใครที่ได้รับการคัดเลือกไปนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับ
แล้วก็จะร่วมฝึกทักษะฟุตบอลรวมถึงทักษะภาษาอังกฤษเป็นเวลาสองสัปดาห์